อุปกรณ์ตักผงเกี่ยวกับขยะแบบนี้ค่ะ
ของทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ

งั้นเป๊กจะเฉลยที่ที่ตักผงค่ะ

ถุงขยะราคาอยู่ที่
๒๙บาท
สิบเก้าบาท เฮ้ย ยี่สิบเก้าเองเหรอ
เราต้องมาลุ้นกันว่าถังขยะ จะถูกกว่าหรือแพงกว่า
ถ้าถูกกว่าบายนะคะพี่อู๊ดพี่ทง
กลับไปถอดหัวถอดวิกกันที่บ้านได้เลยนะฮะ
ต้องแพงกว่ายี่สิบเก้าบาทพี่ถึงได้อยู่ต่อ
และราคาถังขยะพลาสติกแบบจีบอยู่ที่

ราคาอยู่ที่

พี่อุ๊ดเก่งอะเก่งอะ อันนี้มันน่าจะยี่สิบเนาะ
เก่งอะตอบถูก

สุดค่ะ ไปซื้อที่ไหนมาทำไมมันแพง
จริงบอกเลยฮะบอกเลยอันนี้เรื่องจริงเลยนะ
เวลาที่ผมจะทำแฟรนไชส์หรือว่าลูกอ่าลูกค้าจะเปิดเนี่ย ค่ะ
ผมจะไปซื้อของเหล่านี้ ให้เขาหมดเลยพี่ก็ต้องไป survey ก่อน
เนี่ยพี่ถึงมีความรู้ผิดกับเพื่อนที่มาด้วยกัน

ข้อที่มึงตอบผิดมึงไม่พูดอย่างนี้

รับไปแล้วค่ะ สี่พัน บาท

ข้อต่อไปจำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น แปดพัน บาทค่ะ
แต่ก็อย่าเครียดให้มากเพราะว่าคำถามเหมือนเดิมค่ะ

ของที่ไหนราคาถูกที่สุด

ในร้านมีกีวี่ขายบ้างไหม

มาให้พี่อู๊ดและพี่ตรงทง

แต่อันเนี้ยทากับขนมปังอร่อยมาก
ใช่ไง
พี่คะอันแรกค่ะเป็นกีวี่เขียวค่ะแพ็คสี่ลูกค่ะพี่
น้ำผลไม้กีวี่มิกซ์ค่ะขนาดสองร้อยมิลลิลิตร

แต่ว่าเป็นกีวี่ขี้พึ่งขัดรองเท้าสีดำค่ะ

กีวีทั้งสามแบบสามชนิดนี้
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดค่ะ
หน้าพี่ขา หน้าคนมันมากเลยฮะ

ลังประมาณสาม สามสิบ สองร้อยมิลลิลิตร
บาทสามกล่องก็น่าจะร้อยประมาณร้อยกว่า

สิบเก้า อันเนี้ยร้อยสี่สิบเก้าไหม ส่วนขัดรองเท้า

เหมือนรู้จริงรู้อะไรแบบนี้ เดี๋ยวผมขอพิจารณาทีละอันนะ

กีวีนี่ก็ไม่ใช่ กีวีก็ไม่ใช่ถูกๆนะ กีวีไม่เคยใช้ ไม่ถูก

ไม่ถูกกระป๋องละสามสิบหกบาท
พี่พี่จะใช้ตัวช่วยตั้งแต่อันนี้เลยก็ได้
หรือว่าพี่จะดันทุรังให้มันตอบผิดๆไปซะ
จะได้กลับบ้านแยกย้ายกันไปทำมาหากิน
ขายชาบูขายก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ว่าไป
เอ่อดีเจต้นหอมครับ ไม่ใช่ฮะ

พี่จะใช้ตัวช่วยใช้ตัวช่วยอะไร
ตัด ข้อแพง เอามาให้เป๊ก

เอาละค่ะ พี่อู๊ดและพี่ทงทงก็ตัดสินใจใช้ตัวช่วย
ให้เป๊กตัดข้อที่แพงออกให้
เป๊กจึงจะตัดข้อที่
กีวี สามค่ะ
น้ำยาขัดรองเท้ากีวีสีดำ
เป็นสินค้าที่ราคาแพงที่สุดเพราะคุณเอ๋ย

บ้าแล้วมันไม่ถูกตายเหรอ?

อุ้ย คำ ไอเนี้ย หนูว่านี่ถูกสุดเท่านั้นน่ะ
อุ๊ย ถ้ามันอันนี้สี่สิบสองบาท

คือมันมีนานแล้วอะบ้านไหนก็มีมึงนึกออกไหม

เออสมัยก่อนเห็นเขาบอกว่าใครผมแบบบางๆเอาไปทาผมก็มีนะ
อันนี้ ไม่รู้จริง ไม่รู้ มันขึ้นจริงไหม

แต่เป๊กจะเล่าให้ฟังว่าเคยมีคนใช้ตัวช่วยนะ
ให้เป๊กตัดข้อที่แพงออกให้แล้วเหลือสองอันอย่างนี้

ถ้าตัดอันนี้เหลือ สี่สิบสอง บาทแล้วนะ ไอ้นี่ต้อง อ่า
อันนี้ต้องถูกกว่า อีนี่ก็ต้องเหลือกล่องละสิบสอง สามสิบหก และอี อะ ไม่รู้
แพ็คนั้นมันน่าจะแพงกว่าสามสิบหกอะ พี่คะตอนนี้เหลือสองช้อยนี่แหละค่ะ

อันเนี้ยมันไม่น่าถ้าสมมติว่าอันนี้มันสาม สามสิบหกบาท

อันเนี้ยมันน่าจะมากกว่าสามสิบหกเพราะมันมีสี่ลูก

ได้ประมาณสี่สิบ ลูกละสิบ บาท มันรู้ราคาดีเนาะ

เดี๋ยวมาเมา ไม่ไม่ พี่เพิ่งจะสี่สิบ เอ็ด เฮ้ย ตอบเสียเวลา เออ พี่
พี่ถ้าพี่ตกลงกันได้ข้อหน้าก็ได้

จูนกันปุ๊บเป็นเพื่อนที่ดีสมารณฉัน

เอาไหม ก็แล้วแต่มึงก็แล้วแต่มึง เฮ้ย ลุงลุงลุงลุงเห็นพี่ธงไหมลุงพี่ธงไปไหนอะ โอ้ ย โอ้ลุงโทรตามพี่ธงให้หน่อย ลุงไม่เห็นนะลูกเอ้ย มันไป แล้วมันไปแล้วลูก พี่โอ๊ตว่าอะไร

หนูว่าหนูตอบกล่อง สามสิบหกบาท

เอาล่ะดิฉันมะม่วงรอคำตอบจากคุณอยู่ค่ะ

กีวีมิกซ์ เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

งั้นเป๊กจะเฉลยที่สิ่งที่พี่เลือก

อันนี้ สี่สิบ สอง กีวีขัดรองเท้านะสี่สิบสองสี่สิบ สอง

ทิปโก้กีวีมิกซ์สองร้อยมิลลิลิตรแพ็คสามกล่อง
ราคาอยู่ที่ สามสิบบาท

ต้องแพงกว่าสามสิบบาท ซื้อนาน

เคยซื้อนานยัง เคยซื้อนานแล้ว
ปีนี้มัน ปีไหนแล้ว พี่ ก็
ปีนี้ พี่ อันเนี้ยต้องแพงกว่าสามสิบ

ถ้าถูกกว่าสามสิบ ไม่ต้องมาหนูเลย

ขอโทษ ไม่เป็นไรด่ามันได้พี่ว่า พี่
พี่ อันเนี้ยต้องแพงกว่า

มาดูกัน มาลูกละสี่

เฮ้ย นี่ทีหลังก็ไม่มากับอีนี่แล้ว
พี่ พี่หา ยิกมึงเนี่ย
กีวีเขียวแพ็คสี่ลูกต้องแพงกว่า สามสิบ บาท

สามสิบสองหรือยี่สิบสอง สี่สิบสอง
เสียตัวช่วยไปหนึ่งตัวช่วยแต่ก็คุ้มค่ามาก

ตื่นเต้นมากอะ โอ้โหเก่งกัน เหนียว มาเลยเนะ พี่ เก่งมากนะพี่ควรไปเป็นเทพธิดาพญากามนะพี่เพราะ
พยากร พี่ก็พยายามตามอยู่ค่ะ

ก็ปกติแล้วเนี่ยด้วยด้วยด้วยการสันนิษฐานเนอะนมกล่องมันก็จะประมาณสิบสองบาทสิบบาทสิบเอ็ดบาทประมาณนี้

พออันนี้มันเฉลย สี่สิบสอง อันนี้มันก็ต้องถูกกว่า สี่สิบสอง ใช่ไหมมันก็ต้องคิดว่าน่าไม่เกิน สิบสอง บาท อะอันนี้

หนูคิดว่า ร้อยยี่สิบเก้า เออพี่อู๊ด
มีเพื่อนดีเป็นสีกับชีวิต
ตอนนี้นอกจากเป็นสีกับชีวิตแล้ว

ตอนนี้สะสมไปแล้ว แปดพัน บาท

ข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะ

พี่คะเหลือตัวช่วยอีกหนึ่งตัวช่วยพี่

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
น้องยังไม่ทัน

ฮะ เป็นอะไร
ที่ผ่านมาที่ที่แล้วเนี่ยนะบ้านหมุนเลยผม